จักรยายนพ่วงข้างคันนี้เข้าไปเติมน้ำมันที่ปั๊ม

น้ำมันมันรั่วแล้วก็คนขี่รถเนี่ยปรากฏไปดึงสายออก

ที่เข็นนี่เข็นไปไหนเพราะไฟมันติดแล้วไง
แล้วอยู่หน้าโอ้โหหัวจ่ายน้ำมัน

นี่คือปั๊มน้ำมันที่บังละมุงชนบุรีครับ
กู้ภัยไปช่วยเหลือนายโชคชัยชัยพินิษฐ์อายุยี่สิบห้าปี
ไฟคลอกที่แขนแล้วก็ส่งโรงพยาบาลบางละมุงไปก่อน โอ้โหนี่ ค่ะ

บาดเจ็บเล่าบอกว่าไปซื้อของให้แม่ที่ตลาดนัด
ก็เลี้ยวเข้าปั๊มใช่ไหมจะเติมน้ำมัน
จู่ไอ้สายน้ำมันมันรั่วครับมันหยดหยด
ดนะฮะจนเกิดไฟลุกเขาตกใจเอามือกระชากสายคนนี้ไปกันใหญ่เลย
นะครับแล้วก็ไฟเนี่ยมาคลอกที่แขนก็พยายามสะบัดสะบัดดีนะ
เด็กปั๊มเอาถังดับเพลิงเนี่ยมาฉีดไว้ให้ครับ
จู่น้ำมันมันหยดลงมาใส่เครื่องครับ
พอใส่เครื่องปุ๊บแล้วไฟไฟมันลุกขึ้นมาปุ๊บเลยครับ
แล้วผมก็รีบเข็นจุงรถวิ่งออกมาครับมาจอดตรงข้างปั๊มหน้าปั๊มเลยครับ
เห็นมันก็ไฟมันยิ่งลุกครับลุกขึ้นมาปุ๊บผม
ตัดสินใจเอามือชัก สายน้ำมันออกครับ ชักปุ๊บน้ำมันพุ่งปี๊ดเลยครับ
ทีนี้ไฟลุกตุ้มข้างคาตัวผม มันไหม้ช่วงแขนผมผม
สะบัดไม่ไฟก็ลุกอยู่แล้วผมรีบกอดตัวเองครับ
กอดเสื้อกอดจนกว่าไฟจะดับครับ
ยนต์พ่วงข้างก็จอดอยู่หน้าปั๊มนะฮะเสียหายหมดครับเนี่ยครับ
เหลือแต่โครงครับคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่ก็เอาไปเก็บรักษาไว้ก่อนครับ
อันนี้เรื่องระทึกเลยนะคะเพราะว่าดันไปเกิดประกายไฟตรงหน้าหัวจ่ายเลยฮะ